ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระอีกแล้วค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นข้อความพูดคุยกันระหว่างพระรูปหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่ง

พระกับผู้หญิงแล้วคุยกันในเชิงชู้สาว
แล้วมันหนักถึงขั้นเหมือนกับมีการส่งรูปอวัยวะเพศให้ด้วยอะค่ะ
จริงอีกแล้วเหรอคะเดี๋ยวเราตรวจสอบให้คุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยก็ตรวจสอบจนรู้มาว่าเอ๊ะพระที่ถูกอ้างถึงรูปนี้ คือพระหนูเป็นถึงเจ้าอาวาสนะคะ ครับ
แล้วอยู่ที่วัดป่าทุ่งเทวาตำบลดอกจิกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี

ติไปเองค่ะไปสอบถามข้อที่จริงเรื่องนี้
ก็เป็นวัดป่าเนี่ยต้นมงต้นไม้เยอะมากเลยเนื้อที่หกสิบกว่าไร่

คนในวัดบอกว่าพระหนูไปข้างนอก ไม่รู้จะกลับมาวันไหนด้วย
ติก็เลยไปถามพ่อของพระหนูเลยค่ะ นายสมหวังอายุเจ็ดสิบ ครับ
พ่อบอกว่าลูกบวชตั้งแต่อายุยี่สิบยังไม่เคยมีแฟน
ปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัด แล้วก็เอาพ่อมาอยู่ที่วัดด้วยเพื่อมาดูแล
พระหนูถูกใส่ร้ายพ่อบอกแบบนี้ค่ะ พระลูกชายถูกใส่ร้าย
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าพระลูกชายเนี่ยไปคุยกับผู้หญิงคนนึง
แล้วก็ถูกเอารูปภาพกับข้อความมาตัดต่อ
ยืนยันว่าพระลูกชายไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นแน่มันเป็นข้อความตัดต่อเป็นภาพตัดต่อ
แล้วก็พระลูกชายเนี่ยเหมือนกับเลือกที่จะไปยอมรับผิดกับพระอาจารย์แล้วนะ
ไม่เชื่อ เพราะว่า พ่อรู้มาแต่เด็ก ลูก ผมนี่ไม่เคยทำ บาดสีบาดเสลืองเลย
แล้วที่พ่อบอกว่าเขาปรักปรำนี่เขาเขาเขาปรักปรำคือการการสร้างหลักฐานขึ้นมาเท็จหรือว่าไงครับ
นั่นแล้วมันไม่รู้น้องเขาเลยเขาปราบปรำเขา มีคนสับคนแก่ละเอียด
อืมก็ติก็เลยบอกว่าไม่ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าตกลงยังไงกันแน่
พ่อบอกว่าพระลูกชายไม่ได้ทำไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นแต่ไปยอมรับผิดกับพระอาจารย์แล้ว
มันคืออะไรติก็บอกงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาตัวผู้หญิงก็แล้วกันไม่เจอพระหนูใช่ไหม
หาตัวผู้หญิงที่แชทคุยกับพระหนูก็แล้วกัน ก็พยายามจะหานะคะ ไม่เจออะติบอกมันไม่เจอตัว เออ
เลยไปถามภรรยาผู้ใหญ่บ้านนางสมพรอายุหกสิบเธอบอกว่าอ๋อผู้หญิงที่คุยกับพระหนูญาติเธอเองค่ะ
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นมันก็ต้องครึ่งนะมันมีทั้งเรื่องจริงและเรื่องไม่จริง
เรื่องจริงก็คือพระหนูแชทคุยกับผู้หญิงคนนั้นจริงๆ แต่ไม่ได้คุยเชิงชู้สาว อืม
ส่วนเรื่องส่งภาพอวัยวะเพศและข้อความบอกรักไม่ใช่เรื่องจริง
เป็นการตัดต่อจากคนที่ไม่หวังดีต้องการทำลายพระหนู
บอกว่าสงสารพระหนูมากเลยอะท่านเป็นพระที่ดีนะดีทั้งต่อหน้าและรับหลัง
ชาวบ้านก็นับถือกันมากแต่เหมือนกับตอนนี้มารมาผจญ
ผู้หญิงคนนี้เข้ามาหวังผลที่พระหนูทำไปเนี่ย
ตัวเองและชาวบ้านให้อภัยแค่แชทคุยกับผู้หญิงไม่ได้คุยชู้สาว
ไม่ได้ส่งภาพอะไรเหล่านั้นหรอก มันก็ให้อภัยกันได้ ครับ
มันไม่ได้เป็นความผิดยิ่งใหญ่อะไร
ส่วนตัวยังศรัทธาและนับถือพระหนูอยู่
โอ๊ย แม่นี่เป็น อุปถากแม่เป็นแม่ยาบ้านลงวัดทุกวัน
รับรองได้เลยพระอาจารย์หนูนี่
เป็นคนดีต่อหน้าต่อหน้ารับหลังนี่ก็รู้นี่

ชาวบ้านมันจะมีกระจิ๊บเดียว
ในหมู่บ้านนี้ที่ไม่ชอบ

ก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มล่ะค่ะตกลงยังไงกันแน่คะ
ติไปคุยกับพระอาจารย์ของพระหนูอีกที
เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าน้ำบุญนะคะพระเฉลิมชัยจันทโก

คนมาใส่ร้ายพระหนู

ไม่พอใจที่เลือกตั้งอบตแพ้ลูกศิษย์ของพระหนูค่ะ
ส่วนในแชทที่มีการส่งรูปอวัยวะเพศเนี่ยนะ

คือรูปที่เอามาจากอินเทอร์เน็ต
ที่ส่งไปเหมือนกับผู้หญิงเขาท้าทาย
ด้วยการส่งรูปหน้าอกมาให้ก่อน
พระหนูก็เลยเหมือนกับเอาภาพจากอินเทอร์เน็ต
ส่งไปให้ผู้หญิงกลับไม่ใช่เป็นภาพของพระหนูเอง

มันเป็นคล้ายกับว่ามันเป็นการพูดคุยกันหยอกล้อกัน

ท้าทายในเรื่องนั้นแหละ
ท้าทายกัน หยอกล้อด้วยการส่ง ไอ้เขาเป็นคนส่งมาเอง ผู้หญิงอะ ใครใครส่งครับ ผู้หญิงเขามี เอ้า เขาไม่ได้ส่ง เขาไม่มีเลยครับ
เขาส่งเฉพาะหน้าอกเท่านั้นเองมา ผู้หญิงส่งหน้าอก
หน้าอกมาเท่านั้นเอง แล้ว หลวงหลวงพี่หนูทีนี้เขา

อืมตกลงยังไงกันแน่คะเนี่ยคือ

มองว่าพระหนูเขายังจิตใจไม่เข้มแข็งพี่อุ๋ยยังตัดกิเลสไม่ได้ตามประสาลูกผู้ชาย
พระก็คนเหมือนกันนะ แล้วตอนนี้พระหนูก็รับสารภาพแล้ว
ว่าคุยเชิงชู้สาวกับผู้หญิงจริงพระหนูเขาก็เลือกเนี่ยที่จะอยู่กรรมปีนึง

คือเขาจะอยู่ปริวาสกรรมก็จะถือสงถือศิลปสวดมนต์อะไรในเชิงลักษณะการอยู่กรรมอะนะปีนึง
ซึ่งคือผมว่าเจ้าวาดต้องไม่ให้ท้ายคือเรื่องศรีกาเนี่ยพระเนี่ยห้ามยุ่งเด็ดขาด
คือก็ยอมรับว่าคุยจริง ผู้หญิงมาส่งรูปหน้าอกให้ คือไม่ถึง
เย็นค่ำหิวแล้วเกินไปต้มมาม่าฉันเอออะไรอย่างนี้
ไปอาบกอาบัติยังพอเข้าใจกันได้เรื่องของความเป็นมนุษย์ใช่ไหม
แต่อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะฝากท่านเจ้าวาดดูใหม่หน่อยก็แล้วกัน